เอาล่ะคุณผู้ชมคะใครที่ชื่นชอบการดูดวงขยับมาฟังทางนี้นะคะคุณผู้ชม
ราศีดิฉันค่ะราศีกุมราศีกุมเลยใช่ไหม
เริ่มกันที่ราศีกุมค่ะช่วงที่ผ่านมาทำอะไรติดติดขัดขัด
แต่ถ้าผ่าน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปกิจการงานที่หวังไว้จะดีขึ้น
สบายใจขึ้นไม่โมโหง่าย
ดาราที่เข้าข่ายก็แป้งออนจิราแต้วนัทพร
รวมไปถึงขวัญอุสามณีด้วยนะคะดีใจด้วยนะ

เรื่องรักเรื่องบ้านและเรื่องตู้เย็นด้วยนะคะ
แต่ดิฉันไม่ได้มีปัญหาเรื่องตู้เย็นนะคะคุณค่ะ ค่ะ แต่คนคนอื่นไง
เช่นเดียวกันกับราศีกรกฎสองปีที่ผ่านมาเจอปัญหารุมเราเยอะเหลือเกิน
ชีวิตเหมือนซวยแบบไม่มีวันหยุดอะคุณซวยทุกวัน
แต่หลังจากราหูย้ายเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะเจอสิ่งใหม่มีโอกาสดีเข้ามา
มีคุณป้องนวัดมีมิ้นท์ชะลิดานะคะที่สองปีก่อนอย่างที่เห็นข่าวตามฟีดนะคะ
และที่ชัดเลยก็คือพี่หนุ่มกัญชัยรับประกันคดีนี้
น่าจะคลี่คลายอย่างแน่นอนนะคะพี่หนุ่มค่ะ

หลังจากวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ปัญหารักสามเศร้าเราสามคนจะจบลง

แต่อาจจะต้องระวังเรื่องการเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ
ดาราราศีมังกรที่เด่นก็คือ

แต่ดูว่าไม่ค่อยมีใครมีปัญหาเรื่องความรักนะ
ใช่แต่เขาบอกว่าปลายปีนี้คิมเบอร์รี่อาจจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงแต่งงานหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
รัชวินล่ะ อันนี้ก็น่าสนเหมือนกัน

แต่ละราศีที่บอกมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้

คุณเนี่ยราศีกุมนะรอดูว่า ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์มันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจริงหรือเปล่า